ช่องเราก็มีนะเป็นพระเอกของช่องเราด้วยเหมือน

ถูกต้องนะคะพูดถึงนักแสดงไทยรัฐทีวีของเรา
เรามีละครนะและหนึ่งในนักแสดงนั้นก็คือ
คุณเชนธวัฒนสันหรือว่าเชนนันทวัฒน์ที่เรารู้จักนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดมาอัปเดตอาการป่วยของแฟนเขาคุณแพร่คุณผู้ชม
เมื่อปีที่แล้วเกิดเหตุตกออกตกใจค่ะ
คุณแพร่เนี่ยล้มหัวฟาดพื้นจากอาการบ้านหมุน
หลายบ้านเป็นนะหลายคนเป็น
คืออาการบ้านหมุนเนี่ยทำให้หินปูนในหูหลุดนะคะจนต้องคุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ
บอกว่าตอนนี้อาการโดยรวมก็ดีขึ้นค่ะ
แต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องการทานยาค่ะ
ซึ่งจำนวนยาที่ทานเข้าไปเนี่ยพูดตรงมันเยอะนะคะ
พอเยอะเสร็จปุ๊บคุณแพร่เขาทานไปแล้วก็มีอาการเบลอ
แล้วคุณผู้ชมเกิดเรื่องตกใจสดร้อนเลย
ค่ะเพราะว่าเบลอจนเดินตกบันไดที่บ้านค่ะ
โชคดีวันนั้นคุณเชนอยู่ด้วยไม่เป็นอะไรมากเนี่ยค่ะ
ทำเอาแบบคุณเชนสามีตกใจเลยแล้วก็สั่งห้ามภรรยาเลยนะ
บอกว่าห้ามขับรถเด็ดขาดค่ะ
งดทุกกิจกรรมที่เสี่ยงจะทำให้เกิดอันตรายกับชีวิตนะคะ

ตั้งแต่ล้มหัวฟาดพื้นไปรอบที่แล้วเนี่ย

แต่ผลจากการกินยา
พอกินยาเนี่ยมันก็จะมีบางครั้งที่เขาเบลอ
พอเบอร์ล่าสุดก็ตกบันไดอีกรอบหนึ่ง

พอล้มหินก็ออกมาหลุดอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้มันก็เลยต้องแบบคอยประคับประคองกันไปครับ
อย่างแบบตอนนี้เรื่องขับรถคือไม่ให้ขับเลย
คือไม่ให้ทำอะไรที่มันต้องเสี่ยง

เราก็ไม่ต้องไปเครียดกับแผนในอนาคต

ภัยไข้เจ็บสมัยนี้มันเยอะจริง